อย่างที่บอกไว้ กลับมาในช่วงนี้กินกินแบบไม่ต้องใส่ใจสุขภาพกันเลย ไปกินกันต่อเนื่องเลยดีกว่าสำหรับใครที่ชอบข้าวมันไก่ โอ้โหชอบมาก
คราวนี้แหละคุณกินกันอย่างอิ่มหนำสำราญอิ่มกันไปจนถึงพรุ่งนี้มาลืนนี้กันเลยเพราะว่าเราจะพาไปกินข้าวมันไก่ถาด
เขาบอกเลยว่าถาดยักษ์ใหญ่มากราคาแค่หนึ่งร้อยสี่สิบเก้าบาทเท่านั้นเองคุณค่ะ
นี่คือไม่รู้จะบอกว่ากินกี่คนถึงจะหมดนะคุณนะ

ต้องมากันแบบเป็นแก๊งเลยค่ะเพราะว่าถ้าไปกับสองคนไม่แนะนำนะคะถาดนี้นะคะ
ข้าวมันไก่ถาดเป็นเมนูเด็ดแล้วก็เด่นของร้านข้าวมันไก่
สองเราค่ะ ตั้งอยู่บริเวณสามแยกบ้านควนอำเภอเมืองจังหวัดสตูล เมนูนี้ก็กำลังได้รับความนิยมจากลูกค้ามากเลยโดยเฉพาะลูกค้ากลุ่มวัยรุ่น คุณโซเฟียหลีขาวอายุ ยี่สิบแปด ปีเจ้าของร้านเขาเล่าให้เราฟังว่าก็สืบทอดการทำข้าวมันไก่มาจากแม่สามีของเธอ ซึ่งเป็นสูตรดั้งเดิมของยะลา ครับ

ต้มไก่อีกทีนึงนะคะซึ่งก็จะทำให้ ข้าวเนี่ยมีกลิ่นหอมรสชาติอร่อยกินได้โดยไม่ที่รู้สึกว่ามันเลี่ยน คือมันจะแบบมันมันนัวๆดีนะคุณนะ ส่วนเนื้อไก่ อ๋อ ครับครับ
ก็จะใช้เฉพาะเนื้อส่วนน่องเท่านั้น

มันจะแบบเหนียวนุ่มอะคุณนะคะบางคนเขาก็ชอบมากเนื่องจากว่าเนื้อน่องมันจะแน่นแล้วก็หวานมากด้วยพอบวกกับ
จิ้มรสเด็ดที่มันกลมกล่อมแล้วก็น้ำซุปที่มัน โล่งคอคล่องคลอเนี่ยนะคุณนะโอ้โห ร้านนี้นะคะเปิดเพียงสี่เดือนแต่ว่าลูกค้าเนี่ยแน่นร้านมาก เลยค่ะคือเม้ นูนี้เนี่ยนะคะคุณพี่เขาบอกว่าคือตอนแรกที่ทำมาเพราะว่าสามีเนี่ยเป็นคนมีเพื่อนเยอะ โอ ครับ
เวลาเพื่อนมาก็เลยสั่งกันมาเป็นถาดใหญ่เลย
จะได้อิ่มไม่ต้องสั่งคนละจานสองจาน
สามีเพื่อนเยอะเลยมีที่มาที่ไปนี่เอง
เอาล่ะคุณผู้ชมครับอิ่มน้ำสำราญกันแล้วสำหรับในวันนี้นะครับ
ทักทายถึงแม้ว่าจะมาช้าแต่ก็ไม่ลืมกัน
กับการแข่งขันฟุตบอลชิงแชมป์เอเชียในรุ่นอายุต่ำกว่า สิบหก ปี

เชียร์ไทยกันหน่อยน้องทีมชาติไทยนะครับเจอกับทีมชาติลาว
วันนี้ติดตามได้กับการถ่ายทอดสดกับทางไทยรัฐทีวีครับ

สวัสดี